คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้จริงมันจะไม่มีเรื่องอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่หัวร้อน

เจ้าของบ้านคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเลี้ยวรถเข้าจอดที่บ้าน
ปรากฏว่ามีรถเก่งมาจอดขวางอยู่
ทีนี้ก็เลยไปตามเจ้าของรถนั้นให้มาขยับรถหน่อย
ปรากฏว่าเพื่อนเจ้าของรถหัวร้อนค่ะ
แล้วก็ด่าคนที่กำลังจะเอารถเข้าไปจอดในบ้าน

มันกลายเป็นประเด็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวคุณผู้ชม
ทั้งที่จริงเรื่องมันไม่น่าจะมีอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถเก่งเขาก็ขยับรถปกติ

คือเจ้าของบ้านเขาก็จะเอารถเลี้ยวเข้าไปจอด
แต่ทีนี้พอมาเจอรถจอดขวางก็เลยไปแจ้งเจ้าของรถ
แต่นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมการที่เพื่อนเจ้าของรถด่า
ในคลิปที่คุณผู้ชมได้ยินสาดเสียเทเสียแบบนี้
เพราะอะไรรู้ไหมคือเขาหงุดหงิดที่ถูกตามมาให้เลื่อนรถหนึ่ง

ค่ะเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือเหมือนกับกำลังนั่งดื่มกันอยู่อะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันที่หกเมษายนช่วงห้าทุ่ม
ทีนี้เจ้าของบ้านคนที่ไปตามให้เจ้าของรถคันนี้มาเลื่อนรถ
คือนางสาวอำนวยวรรณสิริอายุสี่สิบเจ็ดปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อคืนนั้นคู่กรณีเขาดื่มเบียร์อยู่ที่หน้าร้านซักอบรีด
ก็ทั้งคู่จอดรถขวางทางเข้าบ้านของคุณอำนวย
ทีนี้คุณอำนวยก็เดินตามหาเจ้าของรถ
คุณคะช่วยมาขยับเปิดทางให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอารถเข้าบ้าน
ตามอยู่ตั้งนานไม่เจอเจ้าของรถ
ทีนี้ค่ะคุณอำนวยบอกว่าคุณอำนวยเนี่ยนะขับวนรอบตึกเนี่ยรอบนึง
รอรอให้เจ้าของรถมาขยับออก
แต่พอกลับมาเอ้าทำไมยังจอดอยู่ที่เดิมอะ
ก็เลยเดินไปถามคนที่นั่งอยู่ที่ร้านซักอบรีด
แล้วไปเจอตัวเจ้าของรถทีนี้พอตามมาให้ขยับรถเท่านั้นแหละ
เพื่อนเจ้าของรถด่าตามหลังมาเลย
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะทางพี่อำนวยเจ้าของบ้านเนี่ย
ตอนเขากำลังขยับรถจะเข้าจอดที่หน้าบ้าน
เพื่อนเจ้าของรถก็ตามมาเกาะรั้วด่าอยู่แบบที่คุณผู้ชมได้ยิน
ทั้งคู่จอดรถติดเครื่องอยู่หน้าบ้านนานสักพักหนึ่งเลยนะ
กว่าจะขับรถออกไปทีนี้เจ้าของบ้านก็เลยกังวลไงคะ
ไม่รู้ว่าการที่คู่กรณีมาด่าอยู่แบบนี้

เพราะว่าดูลักษณะเหมือนกับทางฝั่งนั้น

ทีนี้ทางคุณอำนวยก็เลยเอาคลิปไปลงบันทึกประจำวัน

กลัวไงอย่างน้อยถ้าสมมุติว่าเกิดมีเหตุไม่คาดคิดตามมา
พี่เขาก็จะได้แจ้งความจะได้เอาผิดได้
แล้วหลักฐานต่างนี่มันเห็นชัดเลยจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
นี่คือตอนที่ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้
นะคะ นะครับใจเย็นกันนะฮะอย่าหัวร้อนกันนะครับคุณผู้ชม